เป็นเหตุน่าสลดใจน่าสะเทือนสังคม
ร้อมกับแฟนนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี
เพราะว่าก่อเหตุกรอกน้ำยาล้างห้องน้ำ
กรอกปากทารกกะจะฆ่าให้ตาย
จากนั้นโยนทิ้งมาจากชั้นสาม
โดยผู้หญิงเองอ้างว่าไม่รู้ว่าตัวเองนั้นท้องนะครับ
จากกรณีที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรปากเกร็ด
ได้รับแจ้งว่าพบทารกแรกเกิดถูกทิ้งไว้ในถังขยะ
ข้างหอพักในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบ
โดยทารกถูกห่อในผ้าขนหนูในถุงดำ

แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล
เพราะตอนชาวบ้านไปพบเด็กยังไม่ตาย
มีความคืบหน้าออกมานะครับเพราะว่าตำรวจนำหมายสาร
เข้าจับกลุ่มตัวนักศึกษาสาวอายุ สิบแปด ปี แล้วก็แฟนนุ่มอายุ ยี่สิบสาม ปี
นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี
โดยจับกลุ่มได้ที่คอนโดแห่งหนึ่งในอำเภอปากเกร็ด

ก็สืบเนื่องมาจากวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
ตำรวจได้รับแจ้งพบทารกวัยแรกเกิด
ถูกทิ้งในกองขยะข้างคอนโดในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด
เมื่อไปตรวจสอบพบว่าเป็นทารกเพศหญิง
ห่อด้วยผ้าขนหนูใส่ถุงดำมาทิ้งไว้ที่กองขยะ
สภาพอิดโรยนะครับเนื่องจากถูกทิ้งไว้นานนับชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวของทารกน้อยส่งโรงพยาบาลชนบุรีทันทีนะครับ
ตำรวจจึงลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
พบว่ามีถุงสีดำที่ซุกร่างทารกตกลงมาจากด้านบนอาคารนะครับ
แทกกับขอบปูนแล้วก็หล่นไปที่พื้น
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าถุงดำน่าจะถูกทิ้งลงมาไม่เกินชั้นสี่
เพราะเด็กได้รับบาดเจ็บแต่ยังไม่เสียชีวิต
คือตอนคนที่ไปพบนะคุณ

เพราะว่าถุงมันเหมือนมีอะไรกระดุกกระดิกอยู่ในถุง
แล้วก็พบว่านิ้วมือของเด็กโผล่ออกมา

แสดงว่าตอนที่ถุงถูกทิ้งลงมาแล้วมีเด็กอยู่ในถุงเนี่ย

แล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลชนประธานนะคะ
เมื่อตรวจสอบห้องพักที่ตรงกับจุดที่น่าจะเป็นจุดทิ้งถุงดำนี้

ภายในห้องนะฮะก็พบผ้าอนามัยเปื้อนเลือดหกชิ้น

มีร่องรอยทำความสะอาดใหม่มีคราบเลือดติดอยู่
ก็เลยเชิญตัวผู้พักอาศัยไปตรวจร่างกาย

คุณหมอลงความเห็นว่าอวัยวะฉีกขาดประมาณสองเซนติเมตร

หมอให้นอนโรงพยาบาลเพื่อจะขูดมดลูก
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้วัยสิบแปดปี

เพื่อเปรียบเทียบว่าตรงกับเด็กทารกหรือเปล่า
ต่อมาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจก็แจ้ง
ตรงกันกับทารกที่ถูกทิ้งในกองขยะ
ตำรวจจึงเข้าควบคุมตัวครับ
จากการสอบสวนนักศึกษาสาวสารภาพ
ว่าตัวเธอเองแล้วก็แฟนเช่าห้องอยู่ที่คอนโดแห่งนี้

และอยู่ก็มีเด็กคลอดออกมา
โดยที่เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าท้อง
หลังจากเด็กคลอดเธอตกใจทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปาก
กรอกปากทารกน้อย หวังให้เสียชีวิต
ก่อนที่จะใช้ผ้าขนหนูพันร่างยัดใส่ถุงดำ

จากนั้นออกไปที่ระเบียงห้อง
แล้วก็โยนถุงดำที่มีเด็กทารกลงมาด้านล่างทันทีนะครับ
ส่วนตัวผู้ชายแฟนนุ่มวัยยี่สิบสามปี
ปฏิเสธกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวผู้หญิงท้อง
เพราะคิดว่าแฟนสาวนั้นแค่อ้วนนะครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรมชลประธาน
แจ้งว่าทารกที่ถูกทิ้งขยะตอนนี้เสียชีวิตแล้ว
ลงความเห็นว่าอวัยวะภายในล้มเหลวจากสารเคมี
เพราะว่าถูกน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปาก
ตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

โดยจะนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ